สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคิดว่าจะปิดเกมจบได้ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เรื่องสารเคมีทางการเกษตรสามตัว แต่ว่าที่ยังปิดเกมไม่ได้จบไม่ลง
เพราะว่ามีความห่วงใยตามมาเยอะจริงอยู่ถึงแม้ว่าคณะกรรมการ
วัตถุอันตรายจะถูกบีบจากสารพัดทิศ ให้แบน สารสามตัวนี้ตั้งแต่วันที่
ธันวาคม มันคงหนีไม่พ้นหรอกครับ แต่ประเด็นก็คือว่า หลังจากแบนแล้ว
ห้ามผลิต ห้ามนำข้าว ห้ามจำหน่าย มันจะหายไปจาก การใช้งานหายไปจากท้องตลาด

มีคนห่วงใยกันเยอะว่ามันจะลงใต้ดิน ซื้อขายกันหลังร้าน เอามาใช้กันเหมือนเดิม
คนที่จะไปตรวจตราควบคุมจะเอาคนที่ไหนไปตรวจไหว แล้วสองถ้าจะมีการทิ้งทำลาย
จะทิ้งทำลายยังไง ถ้าเอาไปเทลงแม่น้ำโอ้ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ
แล้วไหนมาตรการตอนนี้ ที่พยายามจะระบายสินค้าออกให้เร็ว

ปัญหาทั้งนั้นครับ ฉะนั้นจะย้อนกลับไปคุยกับ
ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัตร เหมจุธาอีกทีหนึ่ง ซึ่งหมวกอีกใบหนึ่ง
ท่านเป็น ที่ปรึกษารัฐมนตรีสาธารณสุขด้วย
และจากโรงพยาบาลจุฬาด้วย ฉะนั้นเรื่องนี้ จะยังไงกันต่อ

ประเด็นคือตอนนี้เขาเริ่มจัดโปรโมชั่นกันแล้ว
เพื่อระบายสินค้าออกให้มากที่สุด
ให้สารสามตัวนี้ไปอยู่ในมือของเกษตรกรมากที่สุด
แล้วมันจะมีปัญหาตามมาเยอะ
ตกลงว่าแนวทางที่เราจะดักไว้ก่อนเป็นยังไงอาจารย์
แนวทางก็คือว่าถ้าหากว่าเป็นไปได้จริงนะครับ อย่างที่ท่านมนัญญาได้ ลงลงมติ

เพราะฉะนั้นประเภทที่สี่นี้ก็คือครอบครองก็ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นฮะ
ใครที่คิดว่าจะไปซื้อราคาโปรโมชั่น แจกแถมได้ถุงผ้าแถม

เท่ากับครอบครองลูกระเบิดนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นในกรณีอย่างนี้นะครับ อืม
ถ้าหากว่าจาก คนที่ครอบครองอยู่แล้วหรือว่า ในร้านค้าก็ตาม
ตรงนี้ก็คือต้องส่งมอบให้ทางการ เพื่อให้มีการส่งคืนไปยังบริษัทผู้ผลิตนะครับ ครับ
หรือว่าจะมีการทำลาย อย่างปลอดภัยนะครับอันนั้นเป็นประการที่ควรจะเป็น
ครับ นี้อย่างที่เราเกรงเกรงกลัวกันนะครับว่าจะมีการ โปรยทิ้งนะครับ
ตามแม่น้ำลำธาร เอ่อ ซึ่งก่อให้เกิดมลภาวะอย่างสูงสุดนั้น
ณขณะนี้นะครับทางคณะวิชาการและก็คณะ ทำงาน
คือชุดตรวจ ในพื้นที่ ซึ่งชุดตรวจในพื้นที่ตรงนี้
สามารถที่จะตรวจได้ ใน ไร่นานะครับพืชผล แล้วก็ผลิตผลที่ขาย
ในตลาดหรือในที่ต่างๆนะครับซึ่งมีความแม่นยำพอสมควร
เพราะฉะนั้นในตรงนี้นะครับเมื่อมีการพัฒนาพัฒนาเรียบร้อย
นะครับ แต่ว่าเลือกตัวที่เหมาะสมในการใช้
ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับไปสุ่มตรวจ
หรือว่าไปลงพื้นที่ตรวจนะครับในทุกที่
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามี ปนเปื้อนออกมาเช่นนี้

แล้วก็ตามผู้ที่ยังใช้อยู่หรือว่าครอบครองอยู่ได้
ครับคือปัญหาเรื่องที่เราพูดพูดกันเนี่ย
คนที่เขาห่วงใยเรื่องสุขภาพสุขอนามัยเขาเป็นห่วงกันเยอะ
แต่คำถามก็คือชาวบ้านทั่วไปเนี่ย
ทางราชการควรจะประชาสัมพันธ์ให้เขารู้ไหม
ว่าสมมุติหลังวันที่หนึ่งธันวา
ถ้าสมมุติคณะกรรมการวัตถุอันตรายมีมติอย่างนั้นเนี่ย
ห้ามซื้อห้ามฉายห้ามจำหน่ายห้ามใช้
ควรจะทำประชาสัมพันธ์ให้เขารู้กันมากกว่านี้ไหมครับคุณหมอ
ครับจริงๆแล้วเราอยากทำประชาสัมพันธ์
นะครับ แต่ว่าที่มันยังย้อนแย้งอยู่ณขณะนี้นะครับ ฮะ
เรายังไม่ทราบว่ามตินะครับที่ท่านมนัญญาประกาศ
จะมีการพยายามที่จะล้มมติหรือเปล่า
จะต้องถูกแบน ตามมติของท่านมนัญญานะครับ ก่อนหน้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ คือในสัปดาห์หน้าด้วยซ้ำ นะครับ ครับ
แต่ว่าณขณะนี้ก็มีกระบวนการนะครับพยายามที่จะ ล้มมติตรงนี้
มีกระบวนการที่มีการขู่ว่าจะฟ้องสารปกครอง
ครับ ในว่าเพื่อจะพยายามให้ มติตรงนี้เนี่ยเป็นโมฆะไป คร
และในขณะเดียวกันถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะแบนได้ภายในวันที่
สิบเจ็ด ก็ หมายความว่าโครงสร้างของกรรมการวัตถุอันตรายก็จะถูกเปลี่ยนครับ
เมื่อถูกเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็คือสัดส่วนของกระทรวงสาธารณสุขก็จะลดลง
ครับ ในขณะเดียวกันตัวแทนภาคประชาชน ซึ่งไม่ใช่เป็นประชาชน ที่เป็นเกษตรจริง
แต่ว่าที่เราเกรงกลัวกันก็คือเป็นประชาชนซึ่งเป็นตัวแทนบริษัทค้าสารเคมีเหล่านี้ที่จะเข้ามาอีก
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือปิดประตูตายนะครับ
แล้วมันก็จะตกอยู่ที่ว่ากรรมการวัตถุอันตรายก็คงจะ
ตั้งอนุกรรมการหาข้อมูลใหม่
หลังจากที่หาข้อมูลใหม่แล้ว ก็ปิดประตูตายก็คือด้วยเสียงข้างมากในลักษณะอย่างนี้
นะครับ ก็คือหมายความว่าก็คือให้จำกัดการใช้แล้วก็รอพิจารณาใหม่ไปอีกสองปีหรือสี่ปี ฮะครั
เขาจะกล้าเหรอถ้าสมมุติว่า ต้องมีการลงมติกันเปิดเผยมันจะโยงได้เลยนะ
ว่าใครที่เห็นด้วยเนี่ยมาจากไหนยังไง
สถานการณ์ณขณะนี้คุณหมอยังเป็นห่วงตรงนั้นอยู่เหรอครับ
ยังเป็นห่วงมากนะครับเพราะว่าในกลุ่มของผู้สนับสนุนการใช้สารพิษ
นั้นก็ได้บุกไปที่กระทรวงนะครับที่กระทรวงเกษตรเมื่อวาน
ก็บุกไปที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็เท่าที่มีการแจ้งมา
ก็มีการใช้ คำก้าวร้าวนะครับ ที่สำนักงานปลัดเมื่อวานนะครับตอนเย็นอืม ครับ
แล้วก็ทำให้ทางยามรักษาการ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องระแวดระวัง
เพราะว่าเกรงว่าจะมีการทำลายทรัพย์สิน นะครับของที่กระทรวงสาธารณสุข ครับ
เพราะฉะนั้นกระบวนการเหล่านี้นะครับรวมกระทั่งถึงกระบวนการ
ซึ่ง จะมีการเกณฑ์นะครับคนที่บอกว่ายังจะอยากจะใช้สารเคมีพิษอยู่เข้ามา
กระบวนการทั้งหมดตรงนี้ก็คือพยายามที่จะล้มมติของ ท่านมนัญญาทั้งหมดเลย ครับ
และ พยายามที่จะยืดเยื้อไปนะครับให้มีการใช้ต่อฮะ
เอาละประเด็นตรงนั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าดูสถานการณ์ขนาดนี้
รัฐมนตรี สามสี่ คน เห็นตรงกันหมดว่าให้แบนแล้วบอกว่าจะกำชับตัวแทนที่ไปจากกระทรวงของตัวเองเนี่ย
ให้ไปลงมติให้แบนแล้วเอ๊ะถ้าเรื่องนี้ ยังแบนไม่ได้อีกมันจะเป็นเรื่องแปลกประหลาด
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่จะถามคุณหมอมันซ้อนกันมา
พืชผักผลไม้ที่นำเข้ามาจากชายแดน มีคนบอกว่ามีปัญหา
พวกสินค้าที่มาจากชายแดนแล้วไม่ผ่านการตรวจสอบเรื่องสารพิษตกค้างเนี่ย ได้ได้ผลเป็นยังไงมั่ง
ครับเอ่อณขณะนี้นะครับเอ่อที่ล่าสุดเลยคือเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เอ่อทางคณะทำงานนะครับเอ่อ ฮะ
ซึ่ง มีท่าน ทางคณะกรรมาธิการวิสามัญ นะครับก็ไปตรวจที่ด่านนะครับแถวเชียงของที่เข้ามาที่ตลาดสี่มุมเมือง ครับ
แล้วก็เก็บตัวอย่างไปตรวจนะครับซึ่งขณะนี้ยังไม่ทราบผล แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับ
เพื่อให้มีการป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากการนำเข้า ณ ขณะนี้นะครับก็มีการร่วมกัน
มีการประชุมที่กระทรวงสาธารณสุขเมื่อวานนะครับเพราะฉะนั้นในเครื่องมือการตรวจตรงนี้นะครับ
นอกจากที่จะมีเครื่องมือที่ผมเรียนให้คุณสุภาพทราบว่าจะเป็นเครื่องมือที่ง่ายๆ
สำหรับการตรวจรู้ผลได้ทันทีเลย อีกประการหนึ่งก็คือเอ่อจะต้องมีเครื่องมือนะครับที่เอ่อเป็นเครื่องมือหรูหราขึ้นครับ
แต่เครื่องมือหรูหราพวกนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมัน เอ่อ มีเครื่องมืออยู่ที่มหาวิทยาลัยในพื้นที่ต่างๆอยู่แล้ว
ครับ เพราะฉะนั้นแทนที่จะต้องซื้อเครื่องมือใหม่อบรมคนใช้ใหม่ ตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของโลจิสติกในการที่จะ นำตัวอย่างของสินค้าที่จะนำเข้ามาแล้วก็ไปตรวจและให้ผลได้รวดเร็วนะครับ
เพราะไม่งั้นก็จะมีปัญหาว่าของที่จะเข้ามานั้น เดี๋ยวก็จะมีการเน่าเสีย แล้วก็อาจจะต้องเอ่อเอ่อมีการ พัฒนาพัฒนาเนี่ยทำอยู่แล้วนะครับ เพียง แต่ว่าให้มีการร่วมมือกันระหว่างของทางการกับทางด้านมหาวิทยาลัยอืมครับ
ซึ่ง ตรงนี้สามารถทำได้เลยณขณะนี้กำลังมีการเตรียมการอยู่แล้วนะครับครับ
ครับครับเอาละครับขอบพระคุณคุณหมอครับขอบพระคุณนะคุณหมอฮะ

ขอบคุณครับศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุธาจากคณะแพทย์จุฬาและที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
โอ้เห็นที่เขาส่งไลน์มาเขาเอาแอปเปิล คุณน้ำแข็งคุณพิชชี่ครับแอปเปิลที่มาจากต่างประเทศเอามาล้างน้ำนะ

ปรากฏว่าสีออกมาเนี่ยไม่รู้เป็นสีของสารเคมีอะไร

ฉะนั้นเรื่องสินค้าพืชผักการเกษตรที่ข้ามมาจากฝั่งจีน

แล้วไม่ได้ตรวจสอบอันตรายพอกับสินค้าอาบสารพิษบ้านเรานี่แหละครับ

เพราะว่าเมื่อวานจำได้เลยมีคุณผู้ชมส่งข้อความมาหน้าจอค่ะ

มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกระทบต่อสุขภาพเราทั้งสิ้น

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับขีดเส้นใต้เมืองไทยให้เรารู้เรื่องนี้
ก็ต้องตามกันต่อว่าคณะกรรมการวัตถุอันตรายเนี่ย
จะพิจารณาอย่างไรนะฮะ